ยังอยู่ที่เรื่องราวของฟุตบอลนะครับเป็นเรื่องราวของฟุตบอลในไทยลีกของเรากันบ้าง
นที่นะครับแล้วก็มีการการันตีรายได้นะครับที่จะเข้ามาเหมือนกับ
ชุดนี้เป็นไง ดูแลชุดนี้ก็เดี๋ยวดูสิว่าเป็นยังไง
ลองดูลองดูติดตามจากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดี
ติดตามนะครับการคัดเลือกมาจนได้ชุดที่ดีที่สุดนะครับ
ของแรบบิทเกิลในชุดใหม่ที่จะเริ่มทำงานในฤดูกาลหน้าครับ
วันนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการคัดเลือกสาวและปิดเกอร์ของสโมสรบางกอกกล๊าสนะครับ
บรรยากาศนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ
การคัดเลือกสาวแรบบิทเกิล สองพันสิบเจ็ด รอบ สิบแปด
คนสุดท้ายครั้งนี้ยังคงใช้รูปแบบเดิม
โดยให้บรรดาสาวสวยนั้นได้มีโอกาสโชว์ความสามารถทั้งร้องและเต้น
รวมถึงตอบคำถามต่อหน้าคณะกรรมการ
เรียกได้ว่าใครมีความสามารถเท่าไหร่ก็งัดออกมาโชว์กันให้หมด
เพื่อขอไปอยู่ในใจกรรมการเป็นหนึ่งในห้าของผู้ที่ถูกเลือก
การโชว์ความสามารถวันนี้นะคะ คือขั้นแรกเราเราก็ทดสอบไหวพริบเขาอีกรอบหนึ่งนะคะ
แล้วก็อันนี้เนี่ยจะให้น้องเนี่ยทั้งหมดเนี่ยยืนเรียงพร้อมกันเพื่อว่าดูว่าเวลา
คือน้องเนี่ยเวลายืนเดี่ยวเนี่ยน้องเขาจะเก่งมีความสามารถ
แต่พอยืนรวมกันปุ๊บจะเห็นว่าออร่าบางคนเนี่ยไม่เท่ากัน

สาเหตุเพราะกรรมการไม่รู้จะตัดใคร
เนื่องจากคะแนนนั้นสูสีเหลือเกิน

ที่จะมาพูดถึงการคัดเลือกในวันนี้กันครับ
จุดเริ่มต้นของการมาประกวดนะคะ จริงๆ คือ

เห็นจากรูปเวลาแฟนบอลแท็กเฟซบุ๊กมาค่ะ
ก็เลยอยากรู้ว่าเขาทำอะไรก็ไปถามเขา

แต่ว่าโชว์ร้องเพลงของเพลงเชียร์บอล

เพราะว่าเราไม่ได้คัดกันแค่แบบไม่กี่ร้อยคนเนาะ
คือเราคัดกันแบบเป็นพันคน
แล้วก็ค่อยทยอยจากร้อยเป็นสิบ

เพราะพี่แนะนำมาว่าเออลองดูไหมประสบการณ์

คงเป็นเพราะว่าการตอบคำถามค่ะ
แล้วก็ความสดใสที่พกมาเต็มร้อย

ใครที่ชื่นชอบทีมบางกอกกล๊าสอยู่แล้ว
ก็มาชมติดขอบสนามได้เลย
ที่จะมาเพิ่มสีสันความสดใส
ในการเชียร์บอลให้กับสโมสรบางกอกกราส

ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน